ยินดีกันหน่อยกับคุณแม่มือใหม่นะครับ
แม่ป้ายแดงเลยอมิตาทาทายังนั่นเอง
จากสาวน้อยมหัศจรรย์ตอนนี้กลายเป็นคุณแม่มหัศจรรย์ไปเรียบร้อยแล้ว

นับถอยหลังรอเวลาได้เจอหน้าลูกชายมาตลอดระยะเวลา เก้า เดือนเต็มนะคะ ในที่สุดค่ะ
เมื่อช่วงค่ำวานนี้อดีตนักร้องสาวน้อยมหัศจรรย์ทาทายังก็ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรก
ด้วยวิธีการผ่าคลอดชื่อว่าน้องเรเด็กชายเรศรีนพงศ์พิพิษค่ะ
ชื่อนะคะมีความหมายว่าแสงสว่างก็เช่นเดียวกันกับชื่อของอมิตาของคุณแม่นะคะแปล
แสงสว่างที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเอง
น้ำหนักแรกคลอดค่ะ สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า กรัมนะคะ
ทั้งคู่ก็ได้อวดโฉมความน่ารักน่าชังของทายาทคนแรก
ผ่านการลั่นชัตเตอร์ของช่างภาพชื่อดังค่ะคุณวินภูริส
ให้แฟนคลับได้ร่วมชื่นชมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
โดยทาทาและสามีค่ะคุณหมอฉัดอดุลนะคะ
ก็คุณแม่คุณพ่อป้ายแดงเปิดเผยกับไทยรัฐออนไลน์ว่าตื่นเต้นแบบสุดเลย
แล้วก็ดีใจมากด้วยที่ในวันนี้ได้พบหน้าลูกชายก็มาถึงแล้วนะคะ
แล้วก็เตรียมจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ
ถ้าใครอยากจะดูภาพความประทับใจโมเมนต์เหล่านี้
ตั้งแต่ในห้องคลอดที่ได้ช่างภาพมือทองมาถ่ายภาพเนี่ยนะคะ
ในอินสตาแกรมของคุณทาทานะคะทาทาอมิตายังเนี่ย

ตื่นเต้นกับการต้อนรับน้องเรมากๆเลย
ก็เป็นภาพน่าประทับใจก็น่ายินดีกับคุณทาทาด้วยนะคะ
ในที่สุดก็มีทายาทสืบแล้ว ค่ะ
ชอบมากเลยเวลาผู้หญิงเราที่ท้องนะคะ
มีการถ่ายรูปพัฒนาการความใหญ่ของท้องตัวเอง

คุณทาทานี่เขามีถ่ายแบบเป็นหมดแฟชั่นมัมด้วยนะ
ตอนที่แบบโชว์หน้าท้องแล้วแบบเรียบ